ยิ้มแบบหวานเลย หวานแบบหวานก็นี่หวานอีก

บอกให้ยิ้มหวานอ้าวยิ้มหวานบอกให้เดินซ้าย
เดินขวา เอาล้อเล่นล้อเล่นล้อ้ เล่น บอกเลยว่าน่ารักมากคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดู ภาพนิดนึงกันละกัน โอ ค่ะ

โตเป็นสาวไวมาก

ดูสิยิ้มหวานมาเลยคุณผู้ชมค่ะ
ยิ้มตาหวานยิ้มตาปิด

ยิ้มด้านซ้ายด้วยยิ้มด้านขวาด้วย
เดี๋ยวน่ารักมากเลยนะคะ โชว์ฟันไปลูก

ส่วนแม่ชมนั้นเห็นความสวยไหมคะ
สีชุดเอ่ยหน้าผมเอ่ยสวยมาก
ลุคนี้ของแม่ชมเหมือนยุคที่แม่ชมไปเดินเมืองคาน ใช่แรกๆเลยเนาะ

เป๊ะแบบนี้เลยเออนะคะบอกเลยว่าแม่ comeback แล้วจ้ะ
ปีที่ห่างหายไปกลับมาอีกทีนะแม่ชมบอกเลยว่าตื่นเต้นเหมือนกันนะ
งานนี้แม่ก็อ้อนลูกสาวเลยนะคะว่าตั้งแต่ สิบหก พฤษภาคมมาเนี่ย
นอนโหดึกกันสักนิดนึง
เป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะคะมีความว้าวความฉ่ำแบบ
ฉบับ สองพันยี่สิบสาม ให้รอชมเพียบเลยบนพรมแดงคุณผู้ชมค่ะ แต่งตัวสวยขนาดนี้รอดูแม่ด้วยในเทศกาลหนังเมืองคาน ที่กำลังจะเกิดขึ้นในครั้งล่าสุดนะจ๊ะ ส่วนโมเมนต์สุดพิเศษกับการฉลองครบรอบ แปด ปีกับพ่อน็อตสามี ค่ะอืม เออค่ะ
หลายคนเห็นภาพในโซเชียลแล้วคุณผู้ชมค่ะ

เขาก็หวานกันดีแต่ดิฉันจะขำเรื่องต่อไป
ฉันชอบความธรรมชาติบอกเลยว่าพีละทิศอยู่โอ๊ยเข่าแทบซุด

อันนี้ไปใต้แล้วเหรอ เออติดตกใต้เลย

แม่ชมเล่าว่าก็ได้ดอกไม้แล้วก็พี่น็อตเนี่ยก็แอบพาแบบลูกนะไปดินเนอร์

อยู่ไม่ไหวไปกินข้าว

เดี๋ยวไปฟังเหตุการณ์ทุกทั้งหมดทั้งมวลจากปากแม่ชมค่ะ
ร้องไห้ร้องไห้ใช่
ก็คือเหมือนโมโหว่าทำไมไม่ชวน
เหมือนเขาต้องไปทุกที่อะไรอย่างเงี้ย ก็คือติดแม่
แล้วเราแบบอาศัยจังหวะเผลอไง
แล้วพอแบบเหมือนรู้อีกทีอ้าวแม่เป็นอะไรอย่างนี้
แล้วพอบอกว่าออกไปกินข้าวกับพ่อก็แบบทำไมไม่ชวน

แม่กลับได้แล้วแม่คิดตังค์ได้แล้ว แม่

แม่อย่างนั้นไม่ชอบดอกไม้อย่างเงี้ย
สำคัญตรงที่เราก็ได้อวดคนอื่นเนาะ